ล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของการช่วยเหลือสัตว์กันหน่อยนะ
เราก็เห็นน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์อื่นที่เรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ลำบาก

เหตุการณ์นี้เหมือนกันที่ชาวบ้านเนี่ยได้ยินเสียงแมวร้องเมียว
เขาก็พยายามตามหาว่ามันอยู่ตรงไหน
สุดท้ายไปเจอว่ามันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ในท่อค่ะคุณผู้ชมในท่อระบายน้ำ
น้องเหมียวตกไปในท่อตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ เฮ้ย
ชาวบ้านได้ยินเสียงคือตามหาตั้งนาน
มันอยู่ซอกไหนมุมไหนอยู่บนต้นไม้หลังคาบ้านไหม
แต่เสียงมันอยู่แถวนี้ สุดท้ายก้มลงไปดูที่ ค่ะ
อ้าวน้องอยู่ในท่อระบายน้ำ

ใช่ค่ะสุนัขเองก็เอาใจช่วยด้วยเหมือนกัน

เนี่ยสุดท้ายก็งัดฝาท่อออกมาได้นะ
เป็นฝาท่อระบายน้ำซอยท่าแจงอำเภอเมืองชัยนาธ
คือชาวบ้านที่เขาไปได้ยินเสียงแมวเนี่ย
บอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงหมาเห่า
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกอะ เห่าแบบผิดปกติอะ นั่นน่ะ
ก็ตอนแรกก็เฉยไม่เอกใจอะไร
พอตอนเช้าม้าก็ยังเห่าอีก

ก็เลยไปเดินดูเดินหาตามหาต้นเสียง
สุดท้ายไปได้ยินเสียงแมวร้องอะนะคะ

ท่อที่กู้ภัยก็เลยรีบมาช่วยเหลือนะคะใช้วิธีการงัดฝาท่อออกมาจนสำเร็จ
ฝาท่อก็ไม่ใช่เบานะใช่ค่ะสุดท้ายเนี่ยลงไปเลยค่ะนี่
ลงไปจับมันขึ้นมาเลยนะแต่ว่าอย่างนี้คุณผู้ชมเกือบจะจับได้แล้วอะ
แล้ว แล้ว โอ้ มันตกใจอะ เอาแล้วมันวิ่งหนีไปอีกอะ ก็เลยจะต้องตามงัดฝาท่อไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยเรื่อยอะ นะฮะสุดท้ายต้องใช้ไม้ยาวเนี่ย
ไล่ต้อนมัน นะจนมันอะออกมาได้ โอ้ยแล้วเนี่ย อะ มาแล้ว
พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเรียกว่าลงไปในท่อระบายน้ำ
เปียกอย่างนี้ กว่าจะได้มา โอ้ไอเหมียว ตัวขาวด้วยคุณ
วุ่นไปหมดแล้วโอ้โหดูดิ จมโครนซะตัวดำเลยค่ะ
หมดแล้วอะค่ะแมวสีขาวตาสีฟ้าด้วยนะ
จริงนะ ค่ะ แมวมันยังตัวเล็กอยู่เลย
อายุประมาณสักสองเดือนนะคะสภาพก็อิดโรยอะค่ะ
ร้องเสียงหลงเนื้อตัวสั่นเทาล่ะเจ้าที่ก็พาไปอาบน้ำนะทำความสะอาด
แต่ตอนนี้นะคะไม่ต้อง ห่วงแล้ว ว่าใครจะดูแลมันเดี๋ยวพี่ผู้ชายเอาไปเลี้ยงเลยใช่ไหม
มีชาวบ้านที่เขาเจอแมวคนแรกนั่นแหละคุณผู้ชมรับไปดูแลอุปการะเลี้ยงดู
พร้อมกับตั้งชื่อให้น้อง แมวตัวนี้ด้วยนะคะคุณตา สีฟ้าด้วยนะ

จากเขาก็หวังแหละว่าเออแมวตัวนี้น่าจะเป็นแมวให้โชคเป็นบุญแก่ตัวเองและครอบครัว
พี่ใจดีคนนี้ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณชาวบ้านที่ช่วยคุณดูแลนะคะ
ก็ได้ช่วยหนึ่งชีวิตก็เป็นกุศลละค่ะดีกว่าถ้ามันจะตาย